ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปเริ่มดูกันที่อุบัติเหตุเตือนภัยกันก่อนเลยนะคะ
รถยนต์ฟอร์จูเนอร์ไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
คือชาวบ้านพยายามที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ไม่พ้นค่ะรถฟอร์จูเนอร์เข้ามาทางตรง

ส่วนรถยนต์ฟอร์จูเนอร์เสียหลักตกลงไปในคลองแบบนี้
เหตุการณ์นี้ตายหนึ่งบาดเจ็บสองนะคะ
คนที่ตายเนี่ยก็คือคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นั่นเอง
ชื่อว่านายบัวลาวิชาชัยเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายบ้านบ่อน้องแปบ
อำเภอกรรมลสัยจังหวัดกาลสิน นายบัวลาเนี่ยอายุหกสิบสามปีนะคะ
ส่วนในรถรถยนต์ฟอร์จูเนอร์คันนี้ค่ะ
พอไปตรวจสอบแล้วนะคะคนขับได้รับบาดเจ็บอีกคนหนึ่ง
โดยสารมาด้วยชื่อว่าใบปอรัตยา
ใบปอรัตยาชื่อนี้คุ้นไหม

เน็ตคุ้นเป็นอย่างดีนะคะเพราะเธอเป็นนักร้อง
นักร้องสาวขวัญใจรถแห่
เธอได้ฉายาว่าราชินีรถแห่นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดไปสังกัดเป็นนักร้องค่ายหายทองคำ

ล่าสุดค่ะคุณประจักรชัยหายทองคำ
ก็มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
อาจจะต้องมีการแคนเซิลหรือว่ายกเลิกเรื่องของคิวงานของใบปอไปก่อน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใบปอยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสิน
แต่แฟนคลับ เอฟ ซี สบายใจได้
ล่าสุดใบปออาการปลอดภัยแล้วนะคะ
คือเขากำลังจะไปจัดคอนเสิร์ตที่วานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
โดยสารกันไปสามคนนะคะแต่ว่าได้รับบาดเจ็บสองคน
ก็คือคนขับกับใบปอค่ะอีกคนหนึ่งปลอดภัยดีนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะพันธุ์ตำรวจโทมณีสารขัน
สารวัตรสอบสวนสพกรรมลาศัยเจ้าของคดีบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่สามารถบอกได้
โอ้โหคุณดูสภาพรถนะคุณดูสภาพรถ
พังเหมือนกันนะพังเยอะเลยข้างหน้าเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะเรื่องของคดีความว่าใครถูกใครผิด
เดี๋ยวต้องรอให้สองฝ่ายเนี่ยอ๋อไม่ใช่สิอีกคนหนึ่งเขาตายนะ
เดี๋ยวต้องรอให้ทั้งหมดอาการดีขึ้นก่อน
แล้วต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
ส่วนบรรยากาศการจัดงานศพของผู้ตายนะคะ
การจัดงานศพของคุณบัวลาวิชาชัยอายุประมาณหกสิบสามปี
ทางญาติก็จัดขึ้นที่บ้านบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองหมู่เจ็ด
บ้านสงเปลือยตำบลธัญญาอำเภอกรรมรสัยค่ะ
บรรยากาศแน่นอนก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแบบนี้
ก็มีทั้งญาติแล้วก็ชาวบ้าน มาร่วมงานนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามป้าของผู้ตายชื่อว่าคุณคำมูลบัวสิงห์เล่าบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่มีอะไรผิดปกติ
หมายถึงว่าผู้ตายก็ยังไม่มีการมาเข้าฝันนะคะ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่ารักษณะแบบนี้อุบัติเหตุนี้จะเกิดขึ้นกับคุณบัวลา

หลังจากที่มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลแล้วทางคู่กรณีเขาก็ดีนะ
ก็คือฝากฝั่งคุณใบปอเดินทางมาให้กำลังใจ
ร่วมเป็นเจ้าภาพฟังสวดอภิษฐรรมศพสองคืน
แล้วก็ให้เงินช่วยเหลือมาจำนวนหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ทีนี้คุณขมูลเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
ผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์ข้ามฝั่งไปบ้านของตัวเอง
ปกติก็บ้านญาติทั้งนั้นแถวนั้นคนต่างจังหวัด
ก็ข้ามกันไปข้ามกันมาแบบนี้ใกล้กันใช่ค่ะ
กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปยังบ้านตัวเอง
แต่มันไม่พ้นเพราะว่ารถเขาก็มาทางตรง

ไม่พ้นเสร็จปุ๊บก็เลยชนเขาอย่างจัง
รถของผู้ตายก็เสียหาย
ส่วนผู้ตายก็เสียชีวิตแล้วก็รถคุณใบปอก็พัง

ระมัดระวังกันนะคะแม้ว่าจะเห็นว่าเป็นทางบ้านของตัวเอง

ใช่ค่ะมองซ้ายมองขวาให้ดีก่อนนะคะ